จากไม้พยุงสู่ไม้ชิงชัน
จากป่าเหนืออีสานสู่ต่างประเทศ นั่งเลย
เป้าหมายใหม่ขบวนการค้าไม้ข้ามชาติ
ถ้ามีขบวนการผู้นำลักลอบไม้มาลงตรงจุดเนี้ยทางเราเนี่ยจะเข้ามาทำการจับกลุ่มตรวจยึด
ติดตามในไทยรัฐเจาะประเด็น ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้